ติดตามข่าวอยู่บ่อยแต่ก็ได้ยินชื่อคนไม่มั่งคนเก่ามั่ง ใจลึกๆอย่าไปเห็นว่ากรุงเทพมันเป็นกรุงเทพเมืองเขาว่าซาว่าเป็นเมือง อันงา
นะคะเข้าใจประชาชนแล้วเข้าใจสถานที่พร้อมบ่แม่นว่าเข้าใจ

ชน์ในส่วนที่ว่าปรับภูมิทัศน์ให้เกิดธรรมชาติ เกิดป่าไม้ในในเมืองป่าปูน กรุงเทพแปดปีแล้วเขามาได้เลือกตั้งนะครับ
เขาก็ดีใจด้วยเปิ้ลที่เปิ้ลจะได้เลือกอ่าตัวแทนของเปิ้ลนะครับ

อยู่ต่างจังหวัดก็ก็ อ่าลุ้นไปเปิ้ลฮะ
ว่าเปิ้ลจะได้คนอย่างที่เปิ้ลชอบเลย

มันจะเหมือนที่เราชอบก่อ
เป็นผู้ร่วมต่อสู้ของม็อบชาวนานะครับ
ที่ไปร่วมต่อสู้อยู่ข้างกระทรวงการคลัง
คนกรุงเทพควรเลือกผู้ว่า
ที่ต่อสู้กับการคอร์รัปชันนะครับ

จังที่เพิ่น อีหยังก็สู้ดีเบตกันเนี่ย
ถ้าผู้ใดต่อสู้ในเรื่องคอร์รัปชันได้
ผมคิดว่าสิเฮ็ดให้กรุงเทพนี่เจริญหลายกว่านี้

ถ้ามีสถานที่ก็อยาก

ว่าเป็นเป็นความสะดวกจักหน่อยนะคะ

คนไทยมีน้ำใจมีเอื้ออาทรกัน

หนึ่งมีน้ำให้กินแหน่

ลุยๆแล้วก็เห็นแก่พี่น้องส่วนรวม
เห็นแก่ว่าความเดือดร้อนของคนใน
ใส่ใจเขาให้มันหลายๆแน่อย่าไป
มันก็มีหลายอย่างที่ประทับใจแล้วก็บ่ประทับใจ
คือประทับใจคือว่าหาเงินได้ง่ายได้ส่งพ่อแม่เฮาได้ช่วยเหลือทั้งบ้าน
แต่ว่าที่บ่มักก็คืออึดอัด

มันก็คงจะยากคงคงจะบ่ได้

ครับ ลุงอยู่แค่สามสามสิบนาทีเนี่ยน้ำขึ้นมาละท่วมละท่วมถนนละ
อ่าอย่างกรุงเทพมันจะขุดขุดคลองรอบอย่างใด

ระบายน้ำคือ ฝนตกลงมาน้ำก็ท่วมอยู่ดี

ตั้งแต่แรกหรือว่ามันขาดตกบกพร่องตรงไหน

อย่างทำให้ปัญหามันสะสม
หรือว่าปัญหามันเป็นเรื้อรังมาตลอด
เรื่องการการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมนี่นะ

ว่าตรงไหนตรงไหนมันติดตรงไหนมันบ่ติด
เนี่ย กี่ตารางกิโลเมตรอะคนในผู้ว่าในกรุงเทพ

ชุมชนดูแลเนี่ยผู้หลวงว่าคิดว่ามันจะแก้ไขได้ไงมอบอำนาจให้กับในชุมชนไปจัดการ
ดหลาย ตามใจผมว่าผมตายไปแล้วก็ยังติดอยู่ปานนั้นแหละ น้ำท่วมรถติดน้ำท่วมรถติดชาตินี้คุณก็แก้ปัญหาไม่ได้
ไม่มีการจำกัดการซื้อรถซื้ออย่างนะครับผม
เกือบทุกคนไม่ได้ว่าคนใดคนหนึ่งเกือบทุกคน
แต่สิ่งที่พูดขึ้นมาเวลามาปฏิบัติ

ถ้าได้ได้ตั้งแต่ผียุ่งเจ็บที่สองปี

นี่กลางก้อนที่ขึ้นไปมอบมันก็ยังติด

สมัยสมัครมาตั้งแต่คุณสมัครมาแล้วบอกว่า
ดูแผนทางดูยังหาเสียง
โอ้สุดยอดเลยแต่มันผลสุดท้ายมันก็ทำได้เพราะว่ามัน
บางสิ่งบางอย่างมันก็ติดขัดเนาะ
จะต้องขยายถนนนะการขยายถนนแบบจะไปพ่อเฮียนหลังนี้

บ้านข่อยนี่บ้านโคกม่วงนี่บ่มีฮอดหม่องสิจอด

คนกับบ่มียางถนนน่ะรถเต็ม
เพื่อความเจริญของพื้นที่ของประเทศ

แล้วถ้าเราไม่ย้ายคนไปอยู่ที่นั่นมากไม่ย้ายรถติดมากๆ
แล้วไซเราไม่ยกระดับ ในชุมชนในต่างจังหวัดให้เทียบเท่ากรุงเทพ

ค่าแรงในเมื่อค่าแรงบ้านเรา
พัฒนา เขาพัฒนาเขาทำตรงนั้นดีตรงนี้ดีตรงนั้นดี
ทีนี้ลูกหลานเรานะครับ หอบไปกรุงเทพหมด
เพราะเมืองมันอุดมสมบูรณ์
ไปกันเลยครับไปหาตังค์กันกรุงเทพหมดไปเรียนกรุงเทพหมด

แต่ถ้าเมื่อไรที่ในภาคส่วนของชนบท
เขามีอะไรที่เทียบเท่ากรุงเทพ
งบประมาณที่จะลงพัฒนาท้องที่ท้องถิ่น
อำนาจในการตัดสินใจในการบริหารท้องที่ท้องถิ่น
ในส่วนของอบตในภาคท้องที่ท้องถิ่น
มันชัดเจนแล้วก็มันเทียบเท่ากรุงเทพ
เชื่อเหลือเกินว่า คนที่อยู่ต่างจังหวัด

มีโรงพยาบาลดีๆในต่างจังหวัด
แล้วมันก็จะเกิดปัญหารถไม่ติด
ถึงผมถามว่า พอไปอยู่นู่นมัด ถาม
ไม่จ่ายบางบางคนไปอยู่แล้วนะ
ให้ คือคนจะคือพ่อแม่ต้องโอนเงินไปให้ลูก ตึงผมตามว่า นี่

ดีก็จริงแต่ถ้าว่าเมื่อติปีว่าส่วนนั้นลงมาอยู่ต่างจังหวัด
ปัญหารถติดพี่ว่ามันไม่น่าจะมี

ปีแล้วนะครับติ่มได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนาะ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่กรุงเท
ใช้สิทธิ์ตัวเอง จำเป็นจะต้อง

หอกระจายข่าวมีบ่บอกกรุงเทพพะนะ
อยากให้พี่น้องเขาออกมาใช้สิทธิ์หลาย คนที่เจ้าของมองว่าน่าสิเป็นไป
ได้ที่สุดเฮาบ่ต้องมาเสียใจบ่ต้องมาตำหนิใครละเพราะว่าเฮา

จะลำบาก เพราะว่าจะได้คนที่เราถูกใจ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของตัวเก่า จะได้นักการเมืองที่ดีๆครับ

โอกาสเลือกคนที่ดีที่สุดในการมาพัฒนา

ไปเลือกใครแล้วได้ไหมคนที่เราเลือก พอได้ เราก็ได้เห็นว่า เราพอใจไหมกับที่เราเลือกก็ไปแล้ว
แต่เมื่อเราไปใช้สิทธิ์แล้วพี่น้องไม่ต้องเสียใจจะได้ไม่ได้เราใช้สิทธิ์เรารักคนไหน
เบอร์ไหนเรารักคนไหนเราไปเลือกคนนั้น เพราะฉะนั้นวันที่พรุ่งนี้ทุกคนต้องไปใช้สิทธิ์